ท่านผู้ชมครับวันนี้เจ็ดวันนะฮะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณแตงโมนิดาในเรือสปีดโบ๊ท
กลางแม่น้ำเจ้าพระยาในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีในวันนั้น

ย้อนไปเมื่อพระหัสสบดีที่ผ่านมา ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ
แต่เงื่อนเวลาเนี่ยถ้าตำรวจแถลงวันนี้เนี่ย

น่าจะเป็นช่วงที่คุณแตงโมเนี่ยพลัดตกจากเรือลงไป
วันนี้เนี่ยหลายท่านที่รอกันอยู่นะครับ

เพราะผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งบอกว่า
เดี๋ยววันนี้จะพูดให้ฟัง
ใช่ค่ะทุกคนก็รอการแถลงจากทางตำรวจนะคะ

เขาตั้งข้อสังเกตกันเอาไว้เยอะมาก

รายละเอียดจากการแถลงอย่างชัดเจนเต็ม
แง่ทุกมุมทุกคำถามที่นักข่าวถามเนี่ย

เดี๋ยวจะให้ฟังเอาเบื้องต้นตรงนี้ก่อน
ท่านจะได้ดูเบื้องต้นสักนิดหนึ่งก่อน
ช่วงประมาณสักสี่โมงเย็นวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ

ท้องที่เกิดเหตุนะครับที่เป็นเจ้าของคดี
พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตร
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งแถลงความคืบหน้า
คดีการเสียชีวิต หลังจากตกจากเรือสปีดโบ๊ทของคุณตังโม
คือพลโทจีรพัฒน์เนี่ยบอกว่าคดีนี้
นางมนตรีเองก็กำชับมานะฮะ
บอกว่าให้ตำรวจเนี่ยเร่งรัดคลี่คลายคดีด้วยความรอบครอบ
เพื่อตอบข้อสงสัยของสังคม
ทั้งที่ในที่เกิดเหตุแล้วก็พยานแวดล้อมไปแล้วยี่สิบเก้าปาก
แล้ววันนี้เชิญมาสอบเพิ่มอีกแปดปาก
หนึ่งในแปดปากคือโบทีเค
เพื่อนของกระติกที่มีภาพในกล้องวงจรปิด
ตำรวจวันนี้ได้ไล่เลียงไทม์ไลน์นะครับบอกว่ายี่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุประมาณห้าทุ่มเศษว่ามีคนตกเรือ
ร้อยเวรไปถึงที่เกิดเหตุไม่พบเรือและคนที่อยู่บนเรือพบแต่อาสาสมัคร
และคนที่เกี่ยวข้องที่กำลังช่วยกันค้นหา ก็มีการสอบสวนสืบสวน
แล้วก็ติดตามผู้ที่ตกเรือไปตลอดทั้งคืนจนรุ่งขึ้นแปดนาฬิกาเสร็จ
นี่คือยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ พบว่าเรือลำเกิดเหตุเนี่ย
เจ้าหน้าที่ชุดพิสูจน์หลักฐานก็ไปเก็บหลักฐานอย่างละเอียดตั้งแต่วันแรก
ต่อมามีการตรวจสอบซ้ำด้วยการถอดใบพัดเรือแล้วก็ด้านในของเครื่องยนต์บางส่วนเอาไปตรวจ
จากการตรวจสอบของพิสูจน์หลักฐานไม่พบว่าเรือที่จอดไว้ ถูกทำลายหลักฐาน
ว่าเปลี่ยนแปลงอะไรและตอนนี้ยึดเรือไว้เป็นของกลางในคดีอาญา
ตำรวจยืนยันว่าขณะนั้นพนักงานสอบสวนได้รับแจ้งเหตุเพียงแค่เรื่องคนตกน้ำ
ยังไม่เป็นคดีอื่นเพราะ ยังไม่ เจอศพ คุณแตงโม แต่ก็สืบสวนทราบว่ามีปอตนุพัฒน์ เป็น เจ้าของเรือ ตอนนี้รวมแล้ว ยี่สิบ เก้า ปากนะครับ กรณี ที่
กุมภาพันธ์คนที่อยู่บนเรือทั้งห้าคนก็มาพบตำรวจมาให้ปากคำทำการสอบสวนครั้งแรก
แล้วก็รวบรวมไว้ในสำนวนคดีแล้ว เมื่อวานนี้ก็เอาเรือไปทดสอบในแม่น้ำนี่นะ
อุบัติเหตุทางเทคนิคอะไรพวกนี้ แต่ว่าจากการนำห้าคนบนเรือ ไปจำลองเหตุการณ์นะครับ
สามารถดึงข้อมูลเก่ามาได้ ทำให้รู้ว่า ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์วันเกิดเหตุ
เรือวิ่งไปในทิศทางใดบ้างตั้งแต่กี่โมงแล้วไปทิศไหน
ความเร็วเท่าไหร่ เพื่อทดสอบยืนยันนะซึ่งยืนยันว่าระบบเนี่ยยังใช้ได้จริง
การเลี้ยวการทรงตัวอะไรพวกนี้เนี่ย เจ้าหน้าที่บอกว่าเก็บข้อมูลได้หมดแล้ว
มี คำถามเรื่องเกี่ยวกับ เรือ นะครับตอนนี้ ยังมีผู้ต้องหาอยู่แค่ สองคน ก็คือ คุณปอคุณโรเบิร์ต

ที่ถูกแจ้งเรื่องประมาทนะฮะ แล้วถ้าพบ พาดพิงเพิ่มเติมไปถึงใคร
ใครมีส่วนประมาทเพิ่มก็จะแจ้งข้อหาเพิ่ม จี พี เอส จากการทดสอบระบบของการเอาเรือออกไปวิ่งเนี่ยนะครับ
ตำรวจบอกว่าพบว่าช่วงเกิดเหตุ
ช่วงที่ตกเรือของคุณแตงโม
เป็นช่วงยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบเก้านา
ทีถึงยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาที
ซึ่งใกล้เคียงกับพยานห้าคนบนเรือที่ให้การเอาไว้

ครับครับ ขออนุญาตสอบถามเรื่อง ว่าเป็นคนที่ไม่ขับเรือไม่เป็น

ตรงนี้ข้อหามันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไหม อัน
อันนี้เนี่ยครับเราแจ้งเขาอยู่แล้วว่าเขากระทำโดยประมาทนะครับ
กระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ
การขับเรือมีความรู้หรือไม่มีความรู้
แต่ ผมผมนำเรียนอย่างนี้ว่าการไม่มีใบขับขี่
ไปขับเรือเนี่ยฮะแล้วมาขับเรือเนี่ยนั่นก็คือความประมาทแล้วนะครับ
สอดคล้องใกล้เคียงครับครับ
ที่ที่ที่ไปทำทดลองเมื่อวานนี้ก็
ก็ใกล้เคียงกับกับที่พยานบอกนะครับก็

ว่าเกิดจากความประมาทของใครนะครับ
หรือว่าเกิดจากเหตุอื่นนะครับ
เรา ทุกอย่างเนี่ยเราต้องทำด้วยความละเอียดรอบคอบนะครับ
การดำเนินคดีทุกเรื่อง ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน

สอบสวน ตามพยานต่างเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ
ถ้าเราพบเบาะแสว่าพาดพิงไปถึงใคร

เราก็จะต้องดำเนินการแจ้งข้อหาต่อไปครับ
ความจริงวันนี้สื่อมวลชนถามหลายประเด็นนะฮะ

เดี๋ยวท่านผู้ชมอยู่กับเราที่ไทยรัฐนิวโชว์กันแล้วกันนะครับ

ใช่ค่ะดังนั้นประเด็นณตอนนี้ที่เป็นประเด็นทางคดีนะคะหลัก
หลักก็คือช่วงเวลาที่คุณแตงโมตกเรือก็คือ
ทุ่มยี่สิบเก้านาทีถึงสี่ทุ่มสามสิบสี่นาที

จังหวะนั้นคือคุณโรเบิร์ตเป็นคนขับเรือ
แจ้งข้อหาแค่สองคนก่อนในเวลานี้นะคะ

เพราะว่าเป็นสองคนที่สลับกันขับเรือ

และเรื่องของการไม่มีใบอนุญาตในการขับเรือ

โศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณธนกรวังบุญคงชนะ
บอกว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีกำชับไปที่ตำรวจเลย
บอกว่าการทำคดีของคุณตังโมเนี่ย
ต้องยึดหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
จะได้ตอบข้อสงสัยของสังคม
เชื่อว่าตำรวจทำงานอย่างเต็มที่โปร่งใสให้ความเป็นธรรม
นายกรัฐมนตรีเตือนประชาชนว่าให้ติดตามข่าวอย่างมีสติ
ให้เกียรติผู้เสียชีวิตและไม่ให้เสียหายต่อรูปคดี
ส่วนประชาชนที่ชอบเล่นกิจกรรมทางน้ำ
เช่นขับเรือสปีดโบสต์หล่องเรือทานอาหารค่ำ
ก็ต้องระมัดระวังใส่เสื้อชูชีพป้องกันเหตุร้ายที่ไม่คาดคิด
ก็ตอนนี้ก็ ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้กำชับให้เจ้าที่ตำรวจนะครับพนักงานสอบสวน ได้เร่งรัดคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนะครับด้วยหลักฐานกระบวนการทางนิติวิทยาศาสตร์อย่างละเอียดผมคิดว่าคดีนี้มันเป็นคดีที่พี่น้องประชาชนเนี่ยให้ความสนใจนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะต้อง ดำเนินคดีหรือว่าสอบสวนอย่างตรงไปตรงมา
เพื่อที่จะ หาคำตอบให้กับพี่น้องประชาชน
นะครับเพราะว่า คุณแตงโมเองเนี่ยนะครับก็เป็นดาราที่มีชื่อเสียง
แล้วก็ สร้างสรรค์ผลงานดีให้กับพี่น้องประชาชน
และก็เป็นที่ชื่นชอบของพี่น้องประชาชน
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาจจะต้อง
เจ้าที่ตำรวจก็ต้องคลี่คลายคดีให้โดยเร็ว
ท่านผู้ชมครับวันนี้เจ็ดวันพอดีนะครับ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพระรหัสสบดีที่แล้วยี่สิบสี่กุมภาพันธ์
ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งเป็นจุดที่ใกล้เคียง
จุดที่คุณแตงโมตกเรือมากที่สุด
หรือว่าพบร่างคุณแตงโมในช่วงวันที่ค้นหากันอยู่ สองสาม วันด้วยเนี่ยนะฮะ
คือความจริงแล้วมีคนที่เดินทางมาแสดงความอาลัย
เอาดอกไม้มาแสดงความอาลัยให้คุณแตงโมทุกวัน

แต่วันนี้เนี่ยมีมากกว่าทุกวัน
นี่คุณธนกรทองคำนะฮะคุณไกด์ธนกร
อยู่ที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งที่นนทบุรีนะครับ

เป็นเวลากว่าเจ็ดวันแล้วนะครับ
ที่นักแสดงสาวคุณแตงโมนิดานั้น
พลัดตกลงแม่น้ำเจ้าพญา
จากเรือโคบอลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์
ณ ขณะนี้ครับผมอยู่ที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
บรรยากาศของช่วงวันนี้ก็มีแฟนคลับนะครับ

ได้นำดอกไม้นะครับมาวางไว้อาลัยเธอกันตลอดทั้งวันนะครับ
จากการพูดคุยและสอบถามกับทีมข่าวนะครับ
แฟนคลับทุกคนนั้นรู้สึกเศร้าและเสียใจนะครับ
และสงสารคุณแตงโมนิดาเป็นอย่างมากนะครับ
อยากให้เจ้าหน้าที่ได้เร่งคลี่คลายเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ
ต่อสาธารณชนโดยเร็ว
และขอให้ความเป็นธรรมนั้นปรากฏกับคุณแตงโมนิดาครับ
ท่านผู้ชมครับส่วนทางด้านหลังผมนี้นะครับ
ก็จะเป็น กลุ่มช่อดอกไม้ต่างๆที่แฟนคลับนั้น
ได้นำมาวางเพื่อไว้อาลัยนะครับ
สังเกตเห็นว่าบางช่อนะครับก็มีการเหี่ยวเฉาลงไปนะครับ
เพราะว่าตรงนี้แฟนคลับได้นำดอกไม้มาวาง
ตั้งแต่วันที่พบร่างคุณแตงโมนิดาครับ
ส่วนข้อสังเกตหนึ่งดอกไม้นะครับ
ก็จะเป็นดอกไม้ที่สีขาวนะครับ

แสดงสัญญาถึงความอาลัยนะครับ
ที่แฟนคลับต่างคิดถึงและอาลัยต่อเธอนะครับ
บางช่อก็จะมีโปสการ์ดนะครับ

ขอให้เธอไปสู่ความสงบและไปสถิตอยู่บนสวงสวรรค์ครับ
ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับเป็นรูปสเก็ตนะครับ
ของคุณแตงโมนิดานะครับ
เราก็จะเห็นได้ว่าเธอนั้นช่างสวยงามจริงๆครับท่านผู้ชมครับ
เธอช่างสวยงามและเธอจะสวยงามเช่นนี้
อยู่ในความทรงจำของพวกเราทุกคนตลอดไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนบรรยากาศรอบนะครับท่านผู้ชมครับ
ทางด้านหลังผมคือแม่น้ำเจ้าพญานะครับ
ตรงข้ามจะเป็นคุ้งน้ำนะครับหน้าคุ้งน้ำวัดคงคารามนะครับ
จะเห็นได้ว่าตั้งแต่บริเวณวัดคงคารามยาวไป
จนถึง วัดเขมาพิตารามนะครับค่อนข้างที่จะมืดสนิทครับ
ส่วนกระแสน้ำในวันนี้นะครับค่อนข้างที่จะนิ่งครับ
ยังมองไม่ออกว่าไหลขึ้นไหลลงนะครับ
ส่วนคลื่นที่กระทบเข้ามานั้นอย่างที่ผู้ชมได้เห็นครับ
จะเป็นคลื่นจากเรือที่สัญจรอยู่บริเวณในท้องน้ำของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
ก็จะมีคลื่นซัดกลับเข้ามาที่ชายฝั่งครับ
ตรงนี้ได้เดินทางมาเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เดินทางมาจากสุพรรณบุรีพอดีนะครับ

เป็นยังไงครับสำหรับ เรื่องราวที่เกิดขึ้น

ดูข่าวแล้วรู้สึกสงสาร
สงสารเขาก็เลยเออชวนกันมา

ก็รู้จักเขานานแล้วเหมือนกันค่ะ
ก็ติดตามผลงานตลอด

แล้วพอวันนี้ได้มาเห็นบรรยากาศที่จริง
สถานที่จริงเรารู้สึกอย่างไรบ้าง

คลื่นแรงขนาดเนี้ยโอ้โห

เลยพากันมาใช่ค่ะ
แล้วกับเรื่องราวคดีความที่
เกิดขึ้นเหรอครับเรามีความเห็นอย่างไรบ้าง เอียงค่ะ ขอพูดแค่เดียวแหละ ก็ขัดแย้งขัดแย้งขัดแย้งอยู่ ครับ

คุณผู้ชมครับตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศ

ผมธนกรทองคำไทยรัฐนิวโชว์รายงานครับ ครบเจ็ดวันวันนี้พอดีนะครับแต่ว่าคดีต่างๆเนี่ยต้องไล่กันต่อนะครับรอฟังตำรวจกันต่อ ใช่ค่ะแต่เดี๋ยวกลับมาช่วง